กลับมาในช่วงนี้คึกคักกันแบบเกินร้อยใช่ไหม ใช่แล้ว

เดี๋ยวจะพาไปนี่ครับไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีราคาถูกเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น

ใช่ครับร้านนี้เขาบอกว่าสืบทอดกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น
ขายกันมาเป็นสูตรดั้งเดิมห้าสิบกว่าปีแล้ว
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชุมชนหลังวัดราชนัดดา
ย่านกรุงเก่าในกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ที่นี่นะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าแก่ค่ะ
ที่ขายราคาเพียงชามละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ

แต่รสชาติและปริมาณไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นปลาร้านนี้เป็นของนายภูวนาถวงวิริยวัลลภ
หรือเฮียไทยที่ชาวบ้านในชุมชนหลังวัดราชนัดดารู้จักกันดีค่ะ
โดยเฮียไทยเจ้าของร้านเล่าว่า
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นปลา
ภายในตลาดชุมชนหลังวัดราชนัดดามานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว

เพราะสมัยก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่ใต้ต้นจันทร์
ก่อนถูกลื้อออกไปเพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้มีความเจริญมากยิ่งขึ้น
จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือราคาถูก โดย
แล้ว เพราะเข้าใจหัวอกคนทำงาน ก่อนจะปรับราคามาเป็นชามละ ยี่สิบห้า บาท เนื่องจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำ แต่เฮียไทยรับประกันว่ายังคงความอร่อยและปริมาณเยอะ
ชามโตเอาใจลูกค้าเหมือนเดิม
ผมเองก็เคยทำงานแล้วก็ตกงาน

เราก็ช่วยกัน พอมีกำไรบ้างเล็กน้อยก็โอเค
ลูกค้าส่วนใหญ่มาต้องการกินอิ่ม
กินอิ่มแล้ว ทุกคนสบายใจ

ปริมาณของก๋วยเตี๋ยวชามโตทำเอาลูกค้าทั้งขาประจำและขาจร
ต่างเดินทางไปต่อแถวเข้าคิวกันตลอดทั้งวันค่ะ
โดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำและเย็นตะโฟ

ที่ชื่นชอบรสชาติและปริมาณของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาก
ก็โอเคพี่อร่อยแล้วแกกันเองด้วยไงแกคุยอะไรแกสนุก
ก็มีอยู่นะผมผมก็ยังหาอยู่มันมีอยู่ร้านแบบนี้ใช่ไหม
ก็มาเจอในนี้ก็เลยมากินแก
ก็ดีพี่ถ้ามีอย่างนี้นะแบบเฮียเขาเนี่ยโอเคก็คือแบบ
เหมือนราคาแบบมันเห็นใจกันอะ
บางร้านมันแพงไปอะไรไปก็กินของแกดีกว่าแบบนี้ดีกว่า
นอกจากก๋วยเตี๋ยวชามโตที่ถูกใจลูกค้าแล้ว
เฮียไทยยังบอกอีกว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่
ก็จะสืบทอดอาชีพก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นปลาสูตรโบราณของบรรพบุรุษเอาไว้ให้คงอยู่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ตู้ไม้ที่ใส่วัตถุดิบการทำก๋วยเตี๋ยว
ที่ตกทอดอายุนานกว่า ห้าสิบ ปี
เคล็ดลับการต้มน้ำซุปด้วยเตาถ่าน
ที่เรียกว่าหาดูได้ยากในยุคปัจจุบัน

บรรยากาศความเป็นวิถีชีวิตในชุมชน
และยังได้ลิ้มลองรสชาติของก๋วยเตี๋ยวโบราณอีกด้วย

แล้วก็ของที่ระลึกเล็กน้อยให้กับเฮียไทยนะคะ

ในการประกอบอาชีพดีแบบนี้ต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ

น่าทานมากคือดิฉันเห็นแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาทันที
แล้วก็ที่สำคัญราคาย่อมเยาว์นะครับ
แต่ก่อนขายยี่สิบตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็นยี่สิบห้าบาท
แต่ก็ รสชาติความอร่อยแล้วก็ต้นทุนมันแพงขึ้น
ความอิ่มความแน่นความเยอะยังรับประกันว่าคงทนแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็สืบทอดกันมายาวนานมากแล้วด้วย

จะพาไปดูภูมิปัญญาของชาวประมงในการใช้หอยจับหมึกสาย ถูกต้องและ เอาหอยไปจับหมึก
น้องใบตอง เอาดูดูดูดูดูนี่ไง โอ้เยอะจนไปไม่เป็นเลยคิดดู
ถ้าใครไม่เคยเห็นดูก่อนดิฉันขอดูก่อนได้ไหม

ซึ่งเป็นภูมิปัญญาน่าทึ่งมากต้องบอกแบบนี้นะคะ
นี่นี่ตัวนี้คือหอยเขาเอาหอยเนี่ย
แล้วมีหมึกพลุดออกมา เห็นไหม
โดยหลักการนะคะนำหลักตามธรรมชาติ

โดยที่ไม่ต้องมีการลงทุนเลยเขาว่าอย่างนี้
แต่ว่าสร้างรายได้เดือนละเกือบแสนบาทอย่างที่บอก
จากการนำเปลือกหอยที่ตายแล้วแล้วก็ถูกคลื่นซัดไปเกยอยู่ตามชายหาด
โดยคัดเลือกเอาหอยชนิดที่มีรูโพรงภายในค่ะ
ขนาดตัวไม่เล็กกว่ากำปั้นนะคะ
แล้วนำมาเจาะรูใช้เชือกไนลอนผูก
ให้ช่วงเปลือกหอยห่างกันประมาณสามเมตรแบบนี้ดูนะคะ
แล้วก็ทำลักษณะคล้ายกับเบ็ดราวคุณผู้ชมค่ะ
ละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัวแล้วก็นำไปวางทิ้งลงสู่ก้นทะเล
ห่างจากฝั่งประมาณสามกิโลเมตร
แล้วก็ทำเครื่องหมายสัญลักษณ์เป็นทุ่นทงไว้ที่บริเวณจุดทิ้ง
จากนั้นค่ะทุกเช้าเลยจะนำเรือออกไปกู้
โดยการสาวเชือกไนลอนที่ผูกขึ้นมาที่ผูกหอย
ขึ้นมาจากก้นทะเลที่มีน้ำลึก สิบถึงยี่สิบ เมตร
ซึ่งในเปลือกหอยนะคะจะมีนี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ตอนแรกเลย

หึกสายหรือที่ชาวประมงเนี่ยทางภาคใต้เขาเรียกว่าหมึกวาย
นี่ดุ๊บนี่นะคะ
เข้าไปอาศัยแล้วก็ซุกตัวอยู่ภายในโพรงก้นหอย
นำขึ้นมาบนเรือได้แล้วก็แช่ลงไปในน้ำจืดค่ะ
ภายในถังพลาสติกหรือว่านำน้ำจืดเทหยอดลงไป

ใช่รีบคลานออกมาจากเปลือกหอยทันทีแบบที่เห็นนะคะ

เจ้าหมึกสายพวกนี้มันจะหาโพรงหาที่อยู่

เปลือกหอยปุ๊บชาวประมงก็ดึงเจ้าเปลือกหอยพวกนี้ขึ้นมา
นี่แหละค่ะด้านนายสมโชคพันธุรัฐนะคะ
ประธานกลุ่มชาวประมงชายฝั่งบ้านบางสนบอกว่า
การใช้หอยจับหมึกเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่
นำไปสู่ภูมิปัญญาของชาวประมงพื้นบ้านนั่นเอง
ซึ่งวิธีนี้นะคะสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมในทุกวันเลย
นายสมโชคยังบอกอีกด้วยว่าคุณค่ะ
โดยปกติแล้วหมึกสายเนี่ยจับยากมาก
ไม่สามารถวางอวนจับได้เหมือนปลาปกติทั่วไป
มันมุดหนีปุ๊บปั๊บได้ ง่ายกว่า ใช่
ที่คือส่วนใหญ่เนี่ยจะได้มาจากเรืออวนลากที่จับมาจากทะเลน้ำลึก
ส่วนหมึกสายที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งนั้นนะคะ
ก็มักจะอยู่ตามแนวประการังในช่องที่เป็นรู
หรือว่าตามซอกตามโพรงหินต่างซึ่งเป็นเขตห่วงห้ามตามกฎหมาย
ชาวประมงจึงใช้วิธีการตามธรรมชาตินี้แหละ
หมึกนำไปเลี้ยงไปขายเลี้ยงครอบครัวคุณผู้ชม
ทุกวันสามารถจับหมึกสายได้วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมนะคะ
น้ำหนัก สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวต่อ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ
ก็จะมีแม่ค้ารับซื้อในกิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะคะ
มีรายได้วันละนับเป็นวันก่อนนะคะคุณผู้ชม
วันละ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพันสี่ร้อย บาท
เพราะฉะนั้นเฉลี่ยเดือนละเดือนหนึ่งก็คูณเข้าไปค่ะ

เป็นอีกหนึ่งรายได้ดีเลยนะ สำหรับเจ้าหมึกสายนี่นะ รายได้ ดีมาก
ไม่ได้จับง่ายด้วย วันละ สองพัน คูณสามสิบ
ตายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง

เออไปลงทะเลคุณโอ้ดิฉันยิ่งเหมือนชาวเลอยู่
กลับมาผิวแทนเลยกำลังอิน
ขาวใช่ดำกว่าเดิมอีกจ้า
คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดยาลากันบ้าง
ไปดูเรื่องราวของเจ้าสัตว์น่ารู้แสนรู้ตัวนี้
เขาบอกว่าสัตว์ต่างสายพันธุ์เป็นเพื่อนกันได้

เพราะว่าเราก็นำเสนอมาหลายเรื่องนะครับกับ

ส่วนคู่นี้เป็นเรื่องของลิงกับไก่ครับ

ดู ดูเอา

ไม่เกี่ยวว่ามันแกล้งเจ้าไก่นะเจ้าลิงตัวนี้มันแสนรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเขาทำอะไรน้อง
เป็นภาพความน่ารักไง

เจ้าลิงน้อยเพศเมียอายุสองปี
เขาบอกว่าเป็นลิงแสนรู้ของนายดึกจันแท้วัยห้าสิบแปดปีชาวบ้าน
เกาะบาจงตำบลปูโยะอำเภอสุไงโกลกจังหวัดจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ที่ถูกเลี้ยงร่วมกับสุนัขแมวและไก่ภายในบ้าน
จุกเป็นลิงที่ซุกสนครับชอบอ้อนเหมือนเด็กนี่แหละ
แล้วก็เลี้ยงโดยให้กินนมข้นชงกับน้ำผสมกันเหมือนเด็กเลย
ให้กินเวลาหนึ่งครั้งพร้อมกับกล้วยและผลไม้อื่นนะครับ
แล้วภาพที่เห็นเนี่ยคือมันชอบเล่นกับไก่เป็นพิเศษเลย
ไม่รู้ว่าเล่นหรือแกล้งนะครับเขาบอกว่ามันชอบไปถอนขนไก่
ไก่ที่เห็นเนี่ยเลยไม่ค่อยมีขนอย่างที่เห็นเห็นไหม

แต่หาไปหามากลายเป็นว่าถอนขนไก่สักเกลี้ยงตัวนี่โอ้โหไม่มีขนเหลือเลย
เออซึ่งไก่นะครับมันก็แปลกยอมให้มันถอนขนแบบไม่มีจิกเลยนะ
ยอมง่ายเลยดูสิไม่รู้ว่าไก่มันร้อนด้วยหรือเปล่านะ
เขาบอกว่าบางครั้งนะครับเจ้าจุกเนี่ย
ปีนขึ้นต้นไม้ตามสัญชาติยานของลิง
ลิงมันก็ต้องปีนต้นไม้เป็นเรื่องปกตินะ
แต่ที่มันไม่ปกติคือมันอุ้มเจ้าไก่เนี่ยนะขึ้นไปบนต้นไม้ด้วย
ไม่ถามสักคำเลยว่าไก่มันอยากขึ้นไปไหม
ก็กลัวไม่ยอมขึ้น
แต่เจ้าของก็บอกว่าไก่มันก็ยินยอมขึ้นไปโดยดีไม่มีอีดออดนะ
หากวันไหนถ้าไก่มันเบื่อเนี่ยนะ มันก็จะไม่เข้ามาเล่นด้วย
แต่ถ้าวันไหนมันอยากสนุกมันก็จะ ไปเล่น ด้วยกับเจ้า ลิงนี่แหละดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันไม่ให้เข้า ใกล้ตัวนั้นมั
คือมันไม่ทะเลาะกัน ที่เห็นอย่างนี้มันไม่ได้ทะเลาะกันนะเออเขาบอกว่า
คือเขาเลี้ยงมาด้วยกันเขาอยู่มาด้วยกันก็เหมือนเป็นเพื่อนเล่นกันหยอกนิดแซวหน่อย
เห็บให้มาตุ่มดึงเลยจ้ากระตุกเลยจ้า ก็ไก่แถวนั้นคุณผู้ชมครับเห็นเขาบอกว่าไม่มีขนแล้ว เกลี้ยงนึกสภาพไก่ไม่มีขนไม่ออกเลยอ้าวคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทักทายวันนี้เยอะมากเลยจริงๆแต่ว่าไม่ได้อ่านบางข้อความเราก็ไม่ ได้อ่านนะแต่ว่าขอบคุณมากที่ส่งมาทักทายติชมรายการแล้วก็แนะนำอะไรดีๆมาฝากเราเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน ครับครับ